คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่อีกหนึ่งพิธีกร

แม่เบ้นพรชิตาพิธีกรรายการเกมรับจำนำทางช่องไทยรัฐทีวีของเรา
พักหลังมาคุณผู้ชมตั้งแต่พี่เบ้นคัมแบ็คมานะ
สวยสดใสและที่สำคัญหุ่นเขาเช้งกระเด้

พี่เบ้นเล่ากับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าตอนนี้ดูแลตัวเองมากขึ้
ควบคุมอาหารค่ะน้ำหนักเนี่ยลดลงไปห้าโลแล้วนะ

อาจจะดูไม่ได้บอกว่าอุ๊ยผอมขนาดเมื่อก่อนนะ
แต่ว่าใส่ชุดที่ทีมงานจัดหามาให้เนี่ยมันง่ายขึ้น
แล้วก็สบายใจสบายตัวคล่องตัวมากขึ้น
พี่เบ้นบอกว่าตั้งใจจะลดน้ำหนักให้เป็นของขวัญสามี
พี่มิ๊กไงพี่มิ๊กนะคะเพราะว่าอะไร
พี่มิ๊กในเวลาอยู่บ้านนะเอะอักกอด
กอดกอดจากข้างหน้าบ้างกอดจากข้างหลังบ้าง
เราเป็นผู้หญิงเนี่ยพี่เบ้นก็บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ
เวลาปอกกอดปุ๊บเจอห่วงยางอะไรอย่างนี้
เบ้นบอกว่านี่แหละเคล็ดลับเสริมขาเตียงให้แข็งแรง
ภรรยาบ้านไหนจะเอาไปใช้ก็ไม่ว่านะคะ
ปีนี้กลับมาดูแลตัวเองกันสักหน่อย
รับรองรักไม่มีกร่อยแน่นอนค่ะ

แต่ว่าพอมีลูกเสร็จอ้าวเจ๊งจ้ะอะไรเจ๊งจ้ะอะไรอย่างนี้

จับไปก็โอ๊ยอย่าจับได้ป่ะมันไม่มั่นใจมันมีมันมีชั้นอะ

อาจจะไม่ต้องแบบว่าอุ้ยผอมเพียวเป็นแบบเอวยี่สิบสามเหมือนแบบสมัยเด็กเนี่ย
แต่ว่าอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเราก็เออ
ก็จับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนี่หว่าอะไร
ก็รู้สึกดีขึ้นเราก็จะมั่นใจให้เขาได้กอดเรามากขึ้นอะไรอย่างนี้
สำหรับเราเรารู้สึกว่าอันนี้มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสามีภรรยาเหมือนกันนะ

ดีจริง เอาเป็นว่าคือแปลว่าเราดูแลตัวเองดี
เราก็จะได้มีแบบอารมณ์ดีแล้วก็ดูแลสามีได้ดีขึ้นนะคะ
ลดให้เหลือเอวยี่สิบสี่เพื่อพี่คนเดียว

พูดแล้วมันเป็นเรื่องที่หนักใจมากเลยค่ะ